ก้าวไกลเพื่อไทยหารือวุ่น

ตุลาธนครับเลขาธิการพักก้าวไกล

คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรค

เจ้าบ้านก็เพื่อไทยมีคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
นายประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการพรรค
เราจะเอายังไงกัน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะโหวตกันใหม่
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหารือกันนะครับ
นายชัยธวัฒน์ลงมาบอกว่าไม่ได้เจรจาและไม่ได้ข้อสรุปหรอก
ว่าจะเสนอชื่อจะโหวตนายกเป็นใคร
จากนั้นตัวแทนก้าวไกลก็กลับไปประชุมกับพักตัวเอง
ที่ประชุมสอสอกันนะครับ
ก็คือไปคุยกับพรรคเขามาว่ายังไงก็ต้องมาเล่าให้ลูกพรรคฟัง
นายธวัฒน์มาชี้แจงต่อที่ประชุมบอกว่า นะฮะ
ก็นี่แหละเป็นการหาลือกันตามปกติ
วาระหลักคุยกันถึงเรื่องการเสนอชื่อนายพิธาซ้ำในการโหวตนายกรัฐมนตรีว่า
มันเสนอได้นะถ้ามีเหตุการณ์ใหม่นะครับ
แล้วก็มองว่าการโหวตเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันไม่ควรอยู่ในข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ
เป็นการตีความกับยัตติทั่วไปมันไม่ค่อยสมเหตุสมผล
เป็นการลงมติที่เป็นปัญหาสำหรับสภาชุดนี้เนี่ย
แม้แต่นักกฎหมายนะหรือว่าที่เคยอยู่คนละฝ่ายกับเรา
ยังบอกเลยว่าโอ้โหถ้าตีความกันแบบนี้
ยกมือกันแบบนี้ปวดเหตุ
ส่วนกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินหนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยนะครับ
แสดงความเห็นส่วนตัว บอกว่าไอ้การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ต้องไม่เอามหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ยังไม่มีข้อสรุปเหมือนกันนะครับ
รวมทั้งเรื่องที่มีเสียงสวบอกว่า
ถ้าพักเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แต่ถ้ามีก้าวไกลก็จะไม่โหวตให้นะครับ
ส่วนการผลักให้ก้าว ไกลไปเป็นฝ่าย ค้านเนี่ยนะครับ และเพื่อประเทศไทยเห็น ด้วยครับ
ประชาชนแสดงออกชัดเจนแล้วว่าต้องการให้
ก้าวไกลกับรัฐบาลยังอยู่ด้วยกันฟังชัยธวัฒน์ตุลาธนฮะ คุณเศรษฐาบอกว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้แกบอกว่าไม่เอามหนึ่งหนึ่งสองอันนี้พี่มองว่ายังไงบ้าง อ๋อยังไม่ได้จริงๆยังไม่ได้คุยกันกันเลยนะครับเรื่องนี้ เพิ่มเติมไหม เนาะเพราะว่ายังไม่ยังยังยังยังไม่มีข้อสรุปอะไรเราก็ยังมองว่าคำตอบที่ดี
สำหรับประชาชนสำหรับประเทศก็คือ เกิดการพลิกคั่วรัฐบาลจากจากสมัยที่แล้ว
แล้วก็ประชาชนก็ได้แสดงออกไปชัดเจนแล้ว
ว่าต้องการให้พักเก้าไกลพักเพื่อไทย
ขึ้นมาเป็นรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศ
ก็คงทำให้ดีที่สุด
นายชัยธวัฒน์บอกว่าจากการคุยกัน
ประเมินสถานการณ์กับพักเพื่อไทยเนี่ยก็คือ
ยังคงเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคเดิมนะ
อีก หนึ่งถึงสอง วันจะมีความชัดเจน
ส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป

หรืออาจจะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปเลยไหม
ก็ต้องรอฟังผลสรุปจากการประชุมสอสอและกรรมการบริหารพัก

ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่ยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบสองกรกฎาคม

หัวหน้าครับก็ไปพักผ่อนกับครอบครัว
ก็คือพาลูกสาวไปเที่ยวอยู่พัทยานะครับตอนนี้ฮะ
เห็นมีคนถ่ายคลิปเนาะจูงน้องพี่พิมอยู่นะคะ

คุณผู้ชมคะทีนี้ดูความเคลื่อนไหวหน่อยค่ะ

เมื่อวานนี้เขามีการประชุมคณะกรรมการบริหารพักนะคะ
แล้วเอาจริงนะพอบอกว่าเอ๊ะหลังจากนี้
ก้าวไกลจะส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยหรือเปล่า
และถ้าเกิดเพื่อไทยก็ต้องนึกถึงหนึ่งในสามแคนดิเดตคนนี้
คุณเศรษฐานั่นเองค่ะ โอ้โห มาถึงปุ๊บไหว้สวยเลยกับนักข่าวนะคะ แล้วก็นักข่าวก็พยายามถามแหละ ครับ อืม
เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะว่าถามคุณเศรษฐาเกี่ยวกับเอ๊ะข้อสรุป
ข้อสรุปว่าคุณเศรษฐาจะถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดต
ในการประชุมรัฐสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎานี้หรือเปล่า
คุณเศรษฐาบอกว่ายังไม่ได้มีข้อสรุปนะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรค
ผมเนี่ยพร้อมทำตามมตินักข่าวก็เลยถามไงบอกว่าอะ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าคุณเศรษฐาจะถูกเสนอชื่อครั้งต่อไป
มีมุมมองยังไงไหมกับเรื่องมาตรา ร้อยสิบ

ว่า หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ก้าวไกลเนี่ยไปต่อไม่ได้
คุณเศรษฐาตอบเรื่องนี้บอกว่า
ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็มีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตนายกเข้าไปโหวตเนี่ยนะ
เรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องมีความชัดเจน
ลองฟังเสียงคุณเศรษฐาดูก่อนไหมคะ
ผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี
พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป
เนี่ย เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน ในในในในการแก้ไขหรือการยกเลิก

นะครับไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที

ขึ้นอยู่กับว่าสุดทางนี่คืออะไรนะครับ
สุดท้ายนี่คือการที่ทางก้าวไกลไม่สามารถส่งนายกรัฐมนตรีได้แล้ว

นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปที่คณะเจรจาของทั้งแปดพรรคของเรา

ถ้าเกิดสุดทางแล้วนะครับก็ต้องมาพิจารณาว่า
พรรคที่มีคะแนนอันดับสองต่อไปเนี่ย
จะรับการมอบหมายหรือเปล่าจะตกลงกันได้หรือเปล่านะครับ
ก็อยากให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
นะครับเพราะยังไงเราก็ยังร่วมอุดมการณ์กันอยู่ดี
คือถ้าจะแปลความจากคำพูดของคุณเศรษฐาเนี่ย
คือบอกว่าถ้าจะให้ฉันเป็นแก่นำ ครับ

โดยเรื่องของมาตรา๑๑๒เนี่ยต้องไม่เอาไว้
แต่มันจะเป็นนโยบายของก้าวไกล
คุณก็ไปเสนอเอาในสภาหรือยังไง

เพราะไม่งั้นมันเดินไปมันก็ไม่ได้แล้ว

คือคุณเศรษฐาก็บอกไงเพราะว่าถ้าเกิดว่า
มีการพูดมีการไปแตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะ ทางสวเขาก็ไม่เอาด้วย แล้วหลายพรรคก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นักข่าวถามต่อเหมือนกันนะอะถ้าสมมติเกิดว่าเพื่อไทยเป็น อืม ครับ
จัดตั้งรัฐบาลจะดึงไหมจะบวกไหมบวกพักที่เก้าบวกพักที่สิบหรือว่ายังไง
คุณเศรษฐาบอกล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้าในที่นี้หมายถึงความคิดนี้มันล้ำหน้าไปแล้ว
มันจะต้องให้เกียรติแปดพักที่ร่วมอยู่ด้วยเพราะว่าทุกวันนี้แปดพักเนี่ย
ก็มีเสียงเยอะอยู่ประมาณนึงแล้วนะคะแล้วก็ยังเห็นว่าเสียงของสวทั้ง

หลังจากนี้ต้องดูต่อแล้วถามว่าคุณเศรษฐาต่อสายคุยกับสวไหม
ผมรู้จักแค่สองคนเองคงจะไม่ต่อสายคุย
แล้วคุณเศรษฐาก็บอกด้วยนะคะบอกว่าอยากให้ใจเย็น
คือเมื่อวานให้สัมภาษณ์เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม
แล้วเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้รอดู
เศรษฐาก็เลยบอกว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันกว่าจะถึงวันโหวต
การเปลี่ยนแปลงข้ามคั่วการเอาพรรคอื่นมาเสริมเนี่ย
ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ที่ได้รับมอบให้ไปเจรจา
นักข่าวก็เลยถามว่าเงื่อนไขเดิมไหมคะคุณเศรษฐา
ไม่มีลุงอะยังเหมือนเดิมไหม อืม
คุณเศรษฐาตอบว่าเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่อยู่แล้ว

แล้วลุงอื่นล่ะคะถ้าเกิดไม่ใช่ลุงตู่ลุงป้อมล่ะคะ
คุณเศรษฐาบอกว่า อะไม่ทราบครับขอให้เป็นไปตามขั้นตอน
ทีละขั้นตอนดีกว่า ทีนี้พอประชุมเสร็จปั๊บเนี่ยอืม
ก็มีรายงานข่าวออกมาด้วยนะคะว่าทางสสเพื่อไทยฝั่งอีสานเนี่ย
เขาก็จับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การจัดตั้งรัฐบาล
อาจจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงต้องตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด
โจทย์คือจะถึงขั้นสลายคั่วแปดพักนี้ไหม
เพราะว่าผลคะแนนออกมาแบบค่อนข้างชัดเจนไงว่าสวเขาไม่เอาด้วย
ให้ก้าวไกลเนี่ยมาเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองทางออก
คือแปดพักเดิมกดดันก้าวไกล
หรือก้าวไกลไม่ต้องออกเพื่อไทยออกเอง
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนี่มันก็ต้องมาว่ากันว่ากันยาวเหมือนกันนะคะ

คณะกรรมการบริหารพักเขามอบหมายให้หัวหน้าพัก
ก็คือหมอชนน่าเป็นผู้พิจารณาน่าจะหลังวันที่
ยี่สิบห้านั่นแหละคุณผู้ชม ถึงจะมีความชัดเจนเรื่องนี้อีกทีนึง ด้วยนะ คะ ครับ โอ้โ ห

ใช่ โหวตพฤหัสใช่ไหม
อังคารต้องดูความเข้มข้นอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่คุณผู้ชมต้องย้ำนะว่าคุณเศรษฐาท่านก็บอกว่า

ท่านพูดในฐานะเป็นแคนดิเดตนายก
ไม่ใช่กรรมการบริหารพัก ส่วน ค่ะ
ตัวส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัว ส่วนตัว
แล้วก็ไม่ใช่คณะที่เจรจากับพระเก้าไกลด้วย
ตอนนี้นักข่าวก็พยายามถาม
นักวิเคราะห์การเมืองก็วิเคราะห์กันไปว่าครับ
หรือเพื่อไทยจะสละมือปล่อยมือจากก้าวไกลแล้ว
ประเด็นนี้ถามหมอชนน่านหมอชนน่านตอบเองแบบนี้ครับ
ต้องรอครับ ต้องรอฐานะที่เราเป็นแปดพรรคร่วม
การตัดสินใจอยู่ที่ก้าวไกลเขาจะมีท่าทีอย่างไรออกมาก่อน
ขณะนี้ยังครับยังอยู่ครับ
ขณะนี้ยังนะยังไม่ได้ปล่อยมือยังอยู่

เป็นคำยืนยันจากนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ยังไม่ปล่อยมือจากพรรคก้าวไกลหลังมีกระแสข่าวว่า
อาจจะมีการผลักดันพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
และนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนการประชุมกรรมการกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ครับ
ส่วนแนวทางต่อไปของแปดพรรคร่วม
โดยเลขาธิการพักเพื่อไทยและก้าวไกลได้คุยกันในเบื้องต้นแล้ว
หมอชลน่านบอกเดี๋ยวต้องรอหารือกันอีกครั้ง
จากนั้นครับคุณหมอชนนั่นก็เปิดเผยหลังการประชุมว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปยังไม่ได้บทสรุปถึงชื่อแคนดิเดตนายก
ที่จะเสนอในครั้งต่อไปก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
โดยมอบหมายให้หัวหน้าพรรคเป็นผู้พิจารณาว่าจะเสนอชื่อแคนดิเดตคนใด
หมอชนน่านก็บอกว่าจะนำเหตุผลทุกอย่างมาประกอบกัน

เสนอชื่อไปแล้วเนี่ยต้องได้เลยนะ
ต้องได้ครั้งนั้นเลยมันไม่ใช่การทดลองแล้วค่ะ
คาดว่าจะมีความชัดเจนหลังวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี่แหละครับเพื่อจบองค์ประชุม ด้วยครับ
เขาไม่น่าขัดนะเพราะเขาเขาบอกเขาไม่ได้ติดใจเรื่อง
ดิเดตเราจะเป็นใคร แต่เราเองเนี่ยเหตุที่

กาศไม่ได้เนี่ยเราต้องดูสถานการณ์